น่าเห็นใจมากที่ขอนแก่นค่ะคุณครูท่านหนึ่งบอกว่าอืม
ช่วยหน่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะคือฝนตกหนักมากตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตกหนักตกหนักสะสมสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำท่วม โอ้โห
น้ำท่วมเสร็จปุ๊บแม่น้ำชีค่ะมันเอ่อล้นเข้าที่นาเข้าบ้านเรือนประชาชน
ถนนเองก็ถูกกัดเซาะเห็นไหมคะ นี่ถนนทางเข้าไปโรงเรียนนะคะกัดเซาะขาดแบบนี้คือรถไม่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เห็นใจน้อง อะดูสิถอด รองเท้า เดินลุยเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองต้อง ต้อง จูงมาแบบนี้ค่ะสวัสดีครับ เออต้องถกกระโปรงขึ้นไปมาครับนุ กเกอร์
จูงมือมาแบบนี้เพราะอะไรกลัวกระแสน้ำมันพัดพาน้องเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ครับ
ครูคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณครูสักกรินเมธาอภินันท์
เป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านวังเวิร์น
กุฎหล่มตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะคะ
บอกว่าเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ

มันค่อยเอ่อล้นเข้าที่นาบ้านเรือน

ไหลผ่านปุ๊บเห็นไหมคุณเห็นกระแสน้ำไหม เออ
แรงไหม แรงปุ๊บมันเซาะมันกัดถนนค่ะจนทำให้ถนนเนี่ยเป็นสภาพแบบนี้ แรงมาก
ลำบากกันหมดเลยลำบากกันทั่วเลย
นักเรียนครูชาวบ้านเดินลุยน้ำแบบนี้

แล้วถ้าเกิดมันแรงมากถึงขั้นที่ว่ามันพัดพาเด็กไป
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะคะ ท่วมโรงเรียนโรงเรียนทำไงคะ ใช่ครับ
เอากระสอบทรายมากั้นไม่อยู่ค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันค่ะเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยสูบน้ำออกสูบน้ำออกนะคะ
แต่ระดับน้ำมันยังคงสูงขึ้นเรื่อยเพราะฉะนั้น
โอ้ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบแล้ว ยังอยู่ในสภาพแบบนี้นี่เดือดร้อนนะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ฝากด้วยนะคะ

ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ